ไปทานขนมไข่เจ๊ละไม้

อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์

ทำขนมไข่ออกมาขายแบบสดใหม่
ออกมาจากเตาร้อน นี่คงหอมมากนะคุณนะ

บอกเลยนะครับขนมไข่เจ๊ละไม้สูตรโบราณ

เป็นร้านของเขาเนี่ยเป็นแบบลักษณะของรถเข็น
จอดอยู่บริเวณถนนโกศีอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
นางละไม้ฤดีเจริญกุลเจ้าของร้านบอกว่า
ขนมไข่ที่ร้านจะเน้นใช้ไข่ถึงร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
ที่เหลือก็จะเป็นแป้งก็จะทำให้มันฟูแบบนี้
ถูกต้องครับใช้กระทะทองเหลืองนะครับ
แล้วก็มันจะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ
ทำให้ขนมไข่เนี่ยมันฟูแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบนี้
พอเอาขึ้นมาจากตัวบล็อกของมันนะครับ
มันก็จะกรอบนอกนุ่มในรสชาติจมจ่อม
ก็คือกลมกล่อมนั่นเอง อร่อยเด็ดอร่อยเด็ดแน่นอน
เลือกทั้งขนมไข่ลูกเล็กแล้วก็ขนมไข่ลูกเกดลูกใหญ่
เป็นของว่างเป็นที่นิยมทานคู่กับเครื่องดื่มอย่างน้ำชากาแฟ
ทานกันแล้วเข้ากันดีจริง
เขาบอกว่าตอนแรกในเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขายถุงละ ห้า บาท
แต่ว่าปัจจุบันขายถุงละยี่สิบห้าขายมานานแล้วด้วย
เก็บไว้ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้นานถึงสิบสี่วัน
แต่ว่าจะให้ดีก็ต้องทานแบบนิ่มให้ทานหมดภายในไม่เกินสามวัน
คุณผู้ชมครับแต่ถ้าชอบแบบกรอบนอกนุ่มในต้องทานหลังจากผ่านสามวันไปแล้ว

คือมันอยู่ได้ประมาณสิบสี่วันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นคุณผู้ชมครับ
ก็ไปหาซื้อทานกันได้ทานไม่หมดก็เก็บเอาไว้แบบนี้

โทรไปสอบถามกันได้ว่าอยู่ตรงไหนขายเมื่อไหร่ยังไง